แต่เหตุการณ์เนี้ยเป็นรถตู้ที่รับนักท่องเที่ยวค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะ
เหมือนกับว่าฝนตกถนนลื่นรถตู้ที่รับนักท่องเที่ยวคันนี้ตกเหวลงไปข้างทาง
แต่เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยสิบเอ็ดรายเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งรถตู้คันนี้เนี่ยค่ะ พุ่งลงไปข้างทางแบบเนี้ยโอ้โห
ตกลงไปในเหวอ่าเป็นรถตู้นักท่องเที่ยวนะคะที่เขาวิ่ง
ช่วงอำเภอบ่อเกลือมุ่งหน้าอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน
แต่ว่ามาเสียหลักตกเหวระหว่างบ้านนาปูติดต่อเขตบ้านสปันตำบลดงพญา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลดงพญากู้ภัยตำบลบ่อเกลือทหารพราน
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติขุนน่านที่เขาอยู่แถวนั้นก็เร่งเข้าช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งลงเขาแล้วก็เป็นทางโค้งยาวอะค่ะคุณผู้ชม
เสียหลักตกอยู่คือลึกลงไปประมาณสักสามสิบเมตรแล้วรถเนี่ยพังทั้งคัน
ในรถตู้มีผู้โดยสารสิบเอ็ดคนนะคะบาดเจ็บสาหัสสี่คน แล้วก็มีผู้หญิงติดอยู่ในรถด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันงัดนำตัวออกมาจากรถก็นำตัวผู้โดยสารออกมาได้ทั้งหมด
รายบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ สี่รายเนี่ยสาหัสนำตัวส่งโรงพยาบาล ครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติแต่ว่าระหว่างทางฝนตกค่ะฝนตกหนักด้วย
ถนนลื่นด้วยจุดตรงนี้เป็นทางที่น้ำไหลผ่านถนนด้วย
ก็เลยยิ่งลื่นนะคะก็เลยเสียหลักเป็นทางโค้งพอดี
ตกลงไปข้างทางแบบนี้คาดว่าคนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางตรงนี้ด้วย
ส่วนรายชื่อผู้บาดเจ็บ ดังต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชม
นางวันดีร่มรื่นฤทัยวงศาอายุห้าสิบสี่ปี
นางพัชรินจันมุณีอายุสามสิบสี่ปีนางมลิตาสถิตใจธรรม
อายุห้าสิบเอ็ดปีนางปริยาเพชรประเสริฐอายุหกสิบแปดปี
นางกนกพรทองมาอายุห้าสิบสองปีนางอรไทยเพชรประทุม
อายุสามสิบสองปีนางจินตภาอานนทนาทรัพย์อายุห้าสิบแปดปี
นางวันนีทองสุขแสงเจริญนางวิมลพรสวัสดิชัย
นายสกุลชัยมาเหมาะโชคและผู้หญิงไม่ทราบชื่อนะคะ
อายุหกสิบสองปีในรถคันนี้ก็มีผู้ชายแค่คนเดียว
สาเหตุก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำคนขับรถตู้นะคะ